แล้วก็มาถึงเวลาที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคตโชคชะตาครอบครัวของน้องคิงจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับคำตอบสี่ข้อที่อยู่ในมือผมนี่ครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ชุดแข่งฟุตบอลทีมชาติไทยประจำปี สองพัน
มีชุดสีอะไรบ้าง

คิงเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
สีน้ำเงินขาวแดงซึ่งเป็นคำตอบที่

คือสีน้ำเงินสีขาวและสีแดงนะครับน้ำ
สีน้ำเงินนี้ก็คือสีของชุดเย่านะฮะ
สีแดงคือสีของชุดเยือน
สีขาวคือสีของชุดแข่งชุดที่สามนะฮะ
เพราะฉะนั้นน้องคิงทำได้ในข้อแรก
ถามหน่อยลูกว่าหนูมั่นใจเลยไหมพอเห็นตัวเลือกขึ้นมา

ตอนนี้รับทุนไปต่อลมหายใจอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ลุ้นกันต่อเลยดีกว่านะฮะ
ตอนนี้ผมว่า คุณย่านี่น่าจะตื่นเต้นมากกว่าใครแน่
กำลังนั่งลุ้นกันอยู่นะฮะ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องพริกแกงครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้นะฮะก็คือ ทำพริกแกงให้ได้ ครึ่งกิโลกรัม
ภายในเวลาสามนาที
ครึ่งกิโลนะฮะ

ภารกิจข้อนี้ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้
ได้ได้ได้ได้
ได้ครับ
พริกแกงครึ่งกิโลใช้เวลาไปก็คือ
สองนาทีสองวินาทีครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ครีมเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ถูก

แมวดำเพื่อนสีของธอมตัวนี้มีชื่อว่า
อยู่เสมอ ผมก็ลุ้นเอาใจช่วยนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายจากเรื่อง
ห้องเรียนชั้นปสองครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เด็กชายในภาพใส่จงกระเบนสีอะไร

เค้กเลือกตอบตัวเลือกที่สี่สีเหลือง

น้องเค้กมีอีกหนึ่งตัวเลือกไหมลูก

สีเขียวครับ สีเขียว
ก็ขึ้นภาพตามหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะครับ

นั่นก็คือสีเขียวนั่นเองนะครับ

ครอบครัวของน้องคิงจากจังหวัดเพชรบูรณ์

และหนึ่งหมื่นบาทนี้นะครับ
ทางรายการเรามีค่า
เดินทางค่าอาหารค่าเสียเวลาให้ต่างหากนะลูก
หนึ่งหมื่นบาทนี้จะได้นำไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับ

คิดว่าจะเอาไปต่อลมหายใจช่วงไหนก่อน

คิงถามความรู้สึกหน่อยลูก
วันนี้หนูได้มาออกรายการแล้ว
มาใช้โอกาสตรงนี้แล้วหนูรู้สึกยังไงลูก
ก็รู้สึกดีใจครับ
ที่ได้สมัครมารายการเกมต่อชีวิตครับ
เด็กน้อยที่มาในรายการวันนี้ครับคุณผู้ชม
ไม่ว่าเขาจะอายุน้อยเท่าไหร่
แต่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะครับ
คิงลุงขอให้หนูประสบความสำเร็จนะลูกนะ

อาจจะเหนื่อยหน่อยคุณปู่คุณย่าด้วยนะครับ
ดูแลร่างกายนะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
แล้วขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามา

เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องคิง

เพียงคนละนิดละหน่อยคนละไม้ละมือช่วยกัน
ถือว่าเราอยู่ในสังคมไทยเดียวกัน
วันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวนะครับที่มา
กับเราในวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้

เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองวันนี้เกมต่อชีวิตลาไปก่อนสวัสดีครับ อยากได้กำลังใจจากคนข้างๆไหมล่ะครับ?
เขาอยากได้กำลังใจครับ ปู สักจุ๊บนึง
หอมเลยหอม เอาแล้ว ได้แล้ว

ไม่ยอมปู่นะหอมด้วยอะ